กลับมาในช่วงนี้มาอัปเดตชีวิตคู่ของนักแสดงสาวสายบูจีจ้ายานินกันบ้างดีกว่านะคะ

แล้วก็มาพร้อมกับกระแสข่าวเตียงหักรักล้าวนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยออกมายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยได้ปิดฉากชีวิตคู่กับอดีตสามีมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะ
ส่วนความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรมาดิฉันจะเล่าให้ฟัง
คือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยปิดฉากชีวิตรักกันมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
ซึ่งเธอออกมาอัปเดตชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวให้หลายคนได้ทราบนะคะ
โดยจีจ้าเนี่ยยอมรับว่าแม้จะเลิกรากับเอเรียนโรเบิร์ตบาวเดนในสถานะสามีภรรยา
แต่ตอนนี้ยังคงเป็นเพื่อนแล้วก็พูดคุยปรึกษากันได้อยู่ตลอดเลยนะ
ก็คือจบกันด้วยดีนั่นแหละนะคะคุณผู้ชม
ที่สำคัญฝ่ายชายก็ยังช่วยเลี้ยงดูเป็นอย่างดีด้วย
ส่วนสาเหตุที่เลิกราจีจ้าบอกว่าเป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน
ขอใช้วิธีแยกกันอยู่จะดีกว่า
ซึ่งนักแสดงสาวก็ไม่หวั่นนะคะว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อลูก
เพราะถ้าหากน้องเจเดนโตขึ้นก็พร้อมจะเล่าทุกเรื่องให้ทราบ
ส่วนความสัมพันธ์กับหนุ่มตาน้ำข้าวที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในไอจีบ่อยนั้น
เธอก็ยอมรับนะว่าเออก็มีคุยอยู่กับคนนี้นั่นแหละ
โทรปรึกษาเดียนจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรบางทีก็โทรปรึกษากันอยู่อะไรเงี้ยค่ะไม่มีปัญหาอะไรมันจะเป็นในเรื่องของการที่เราปรับตัวกันไม่ได้มากกว่าค่ะ
หลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เออต่างคนต่างก็ต่างคนต่างแยกแยกกันอยู่อะไรเงี้ย
ค่าเลี้ยงดูตรงนี้คือไม่ได้บอกว่าต้องแบ่งกันยังไงอะไร
แค่บอกว่า เอ้ย อันเนี้ยจะมีนี้มา เดี๋ยวเราช่วยแชร์กันเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะ อย่างค่าประกันลูกสมมติกี่หมื่นกี่หมื่นว่ากันไปแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันออกเท่านี้ไหมเราไหว
แค่ไหนเธอไหวแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะต้องช่วยๆกันอะไรเงี้ยค่ะต่อต่อต่อไม่ไม่ไม่เคยตกลงไม่ไม่ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เป็นหนุ่มคนใหม่ไหม ตอนแรกก็เอาจริงก็ตอนแรกก็มีคุยคุยกันนะคะ

หนึ่งด้วยเรื่องของระยะทางสองระยะเวลาเจอกันยากหรือว่าดูแลกันยาก
แล้วไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันมากก็คือเราเป็นสบายใจที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่า
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ
ส่วนลูกของคุณจีจ้าเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เล็กแล้วอะตั้งแต่คลอดออกมาแล้วเนี่ย
ให้คุณแม่คุณจีจ้าเนี่ยเป็นคนดูแลนะคะ
แต่ว่าสังเกตว่าลูกเนี่ยก็มีความแบบหน้าคล้ายคุณจีจ้านะ
ถึงแม้ว่าจะออกไปในโทนแบบว่าลูกครึ่งลูกครึ่งนิดนึงนะคะ
แต่ว่านี่แหละคือบางทีนะสถานะความสัมพันธ์ของคนเรามันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ด้วยสถานะสามีภรรยา
แต่อยู่ในสถานะพ่อกับแม่ของลูก
ถูกต้องแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์เนี่ยพอมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันแล้วเนี่ยยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาด
แล้วก็ยังเกิดความรู้สึกดีที่มีให้กันอยู่ตลอดไปด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณจีจ้านะคะชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะ ถูกต้องค่ะ